ว่าช่วงนี้มาดูเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ศัลยแพทย์ได้ชวนคู่ขามาจัดปาร์ตี้นะคะ
เป็นปาร์ตี้เซ็กหมู่ในคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท
ก่อนที่คู่ขาวัยสิบเก้าปีจะเกิดเมาไอซ์ค่ะ
แล้วก็พลาดพลัดตกจากระเบียงชั้นยี่สิบลงมา
ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ เนี่ยเป็นภาพที่ตำรวจ อืม
สน.ทองหล่อเขาเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นคอนโดหรู สามสิบหก ชั้น
อยู่ภายในซอยสุขุมวิทห้าสิบห้าเขตวัฒนากรุงเทพ
ที่บริเวณลานทางเข้าอาคารเนี่ยไปพบศพชายอายุสิบเก้าปี
สวมกางเกงชั้นในจีสตริงลายพราง สิบเก้า ปีค่ะ สิบเก้าเองนะ
ที่เอวเนี่ยคาดตระกุดนอนหงายเสียชีวิตนะคะ
ตามร่างกายก็มีร่องรอยเขียวช้ำ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปพบว่าผู้ตายมากับชายอีกสองคนอายุเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ขึ้นไปบนห้องพักชั้นยี่สิบตำรวจก็ตามไปตรวจสอบนะคะ
เปิดเข้าไปพบชายสองคนอยู่ในอาการตื่นตระหนกตำรวจไปตรวจค้นห้องพักไปพบไอซ์หนักเก้ากรัม
ไปพบเข็มฉีดยาใช้แล้วจำนวนหนึ่งก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ทั้งสองคนแสดงอาการมีพิรุธค่ะ
ให้การว่านัดหมายมาร่วมหลับนอนแล้วก็เสพยาเสพติดกันก่อนที่ผู้ตายจะมีอาการเมายา
แล้วก็เดินไปที่ระเบียงห้องจากนั้นพลัดตกลงมาจนเสียชีวิต รายงานข่าวแจ้งด้วยนะคะ
ว่าผู้ที่อยู่ในห้องดังกล่าวเนี่ยเป็นศัลยแพทย์อายุ สามสิบสอง ปีทำงานอยู่สถานเสริมความงามแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีชายอายุ สามสิบสอง ปีอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ชายอายุ สิบเก้า ปีที่ตกลงไปเสียชีวิต สาม คนนะคะ
เป็นกลุ่มรักร่วมเพศวันเกิดเหตุนัดกันมาเสพไอซ์
แล้วก็ทำกิจกรรมทางเพศตั้งแต่เช้าก่อนเกิดเหตุสลดขึ้นเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครองก่อนคุมตัวสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะครับไป